สู้ไม่สู้ต่อหรือจะสู้ยังไงฮะ อะคุณมงคลกิจ
ก่อนก็ได้ สู้ต่อแน่ ก็สู้ต่อฮะ สู้ต่อก็ส่งเขตก็อาจจะส่งไม่

แม้เราเสียงเดียวแต่เราก็มีเพื่อนสอสอที่เรามีเป็นพันธมิตรด้วยเนี่ย

เสมอสามารถเสนอแก้กฎหมายในสิ่งที่ประชาชนต้องการ

เสนอได้ทุกอันไม่ว่าจะเป็นเรื่องยกยกเว้นส่วนแบ่งค่าปรับจราจรอย่างนี้

แล้วก็ทำให้ค่าปรับมันน้อยลงเหลือแค่ห้าร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้น

ไม่คิดนโยบายไปแล้วแล้วก็เสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติไปแล้ว
พี่หมอก็เซ็นด้วย พี่หมอก็เซ็นด้วย
อย่างพระราชบัญญัติสืบสวนคดีอาญารัฐบาลค้างเอาไว้
ค้างเอาไว้ผมก็เสนอเข้าสภาเรียบร้อยแล้ว
พระราชบัญญัติสำนักงานทนายรัฐผมก็เสนอเข้าสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สำนักงานทนายรัฐคือ ให้ทนายความกินเงินเดือนรัฐ
ว่าความให้โจทย์และจำเลยโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลย
ทำให้ยุติธรรมมันเท่าเทียม
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังใกล้เลือกตั้งผมชวนมาคุยเรื่องนโยบาย

ที่เหลือเน้นเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ทั่วประเทศ
แล้วก็เน้นเรื่องนโยบายเป็นหลัก ขายนโยบายขายสมองไม่ซื้อเสียง ขายนโยบายเป็นหลัก
เขตนี่เน้นไหมเน้นไหมเหรอก็ให้คือ
คือต้องหาคนที่เขาเคยเป็นการเมืองนักการเมืองท้องถิ่น

คือถ้าจะให้ดีต้องเป็นเขตกรุงเทพชั้นใน
เพราะว่าเขตกรุงเทพชั้นในจะซื้อเสียงน้อย
แล้วก็ในเขตเขตเมืองใหญ่
ในเขตเมืองที่เป็นคนที่เป็นปัญญาชนเยอะ

ประมาณสักประมาณสามเปอร์เซ็นต์ของพักการเมืองทั้งหมด

โดยใช้นโยบาย นโยบาย เขตน้อยหน่อย ใช้นโยบายแล้วก็เขตน้อยหน่อย
พักเดียวไปเองคนเดียว ก็ไปเองคนเดียวไปเองคนเดียวครับผม
อ่า ไปเองหมายถึงว่าทั้งพรรคมีสมาชิกเป็นหมื่นคนฮะไม่ได้ไปคนเดียว
ก็คือพักเดียวนี่แหละเราเราก็สู้ของเราต่อครับผมเดี๋ยวจะมาถามว่า
ว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงครับผมเอาทางพลังธรรมใหม่ก่อน
คุณหมอไปต่อไหมทำใหม่ก็คือหลักการก็คล้ายกัน
เพราะจริงเราก็ได้แลกเปลี่ยนกันอยู่ในสภานะครับ
คือหลักการคือสมัยหน้าที่เราสู้เนี่ยอันแรกคือสสบัญชีรายชื่อกับสสเขต
พลังธรรมก็จะเลือกสอสอเขตเฉพาะคนที่มีความพร้อม
ก็อาจจะเขตสองเขตสามเขตหรืออาจจะยี่สิบเขต
แล้วแต่เราสุดท้ายเราจะได้กี่คน

ส่งเขตไม่เยอะเพราะว่าส่งเขตไปกี่เขตก็แล้วแต่
แต่สอสอบัญชีรายชื่อคะแนนพักเนี่ย
เราสามารถจะหาได้ทั้งสี่ร้อยเขต

เราเป็นแกนนำเราติดเราติดโปสเตอร์ติดคัทเอาท์มีรถออกหาเสียง
มีแกนนำออกไปพูดคุยชวนคนให้มาเลือกเราโดยไม่ต้องมีผู้สมัครสอสอได้
ไปทั่วประเทศเลยแต่ว่าเน้นปาร์ตี้ลิสต์ ก็ไปหาเสียงเชิงนโยบาย ใช่ครับเน้น
ยกเว้นจะมีเขตใดที่เรามีความพร้อมจริงๆก็เน้นเขตนั้นที่สู้ที่มี
อาจจะมีโอกาสชนะมาสักเขตหรือสองเขตอย่างนี้นะครับ

แต่เหตุการพลังธรรมใหม่เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มสร้างพรรคเมื่อปี หกสิบ
ครับเราได้กำหนดว่าเราวิเคราะห์สังคมไทยล่ะ
วิเคราะห์โครงสร้างของรัฐมนูลแล้วว่ามันไม่เอื้อต่อพรรคเล็ก
มันเป็นปัจจุบันสังคมไทยเป็นสังคมธนาธิปไตยใช้แต่เงิน
ต้องยอมรับความเป็นจริงมันเป็นมานานแล้ว
สสเขตที่จะได้โดยไม่ใช้เงิน มันจะเกิดขึ้นในสมัยพรรคพลังธรรมใหม่

ที่กระแสมาแบบกรุงเทพกวาดเกือบทั้งทั้ง
กรุงเทพเหลือคุณอภิษฎคนเดียว

ที่เขาใช้ระบบการหาเสียงทางโซเชียล
คือการเลือกการเลือกตั้งเนี่ยกรกตให้ใช้สอสอหนึ่งคน
คือล้านห้าใช่ไหม ล้านห้าสสเขตล้านห้าแต่ว่า
คุณหมอระวีกำลังจะบอกว่า คือยังไงมันไม่มีทางมันต้องใช้เงิน
ก็พูดง่าย คือใช้เงินอะไรคือซื้อเสียงหรือ
ที่คุณมงคลกิจบอกว่ามันต้องมีการซื้อเสียงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ซื้อเสียง เมื่อกี้คุณมงคลกิจบอกมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ของ พรรคการเมืองสาม พรรคสามเปอร์เซ็นต์พรรคการเมืองสามเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ที่ซื้อเสียงสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์
จากร้อยพักไง จากจากร้อยพัก ร้อยพักมีสามพักซื้อเสียงเนี่ยเหรอ ใช่แต่ว่า
สามพรรคในเขตนั้นไง แต่ไม่รู้พรรคไหนอะ ในเขตนั้น

คือบางทีเขาอาจจะติดพักกลางวัน พักกลางวันไม่
ว่าง อย่างนี้นะ แต่ของของคุณหมอระวีบอกว่าต่อคนอะเป็นคน
คือพูดง่าย ซื้อทุกคนอย่างนี้หรอ

เป็นหน้าที่กกตต้องไปทำงานเอง นะครับ ก็เลยมองว่าพรรคเล็กสู้ยากสู้ลำบาก ก็ไม่ใช่มองฮะเพราะพรรคเล็กทุกพรรคพูดตรงกันหมด
อย่าว่าแต่พรรคเล็กพรรคขนาดกลางๆถ้าเงินไม่เงินไม่พอก็ชักจะเสียวเหมือนกัน
คราวนี้ต่อมานะฮะอันนี้ก็คือว่าแนวทางของพักเรา
ครับ แต่ในการเมื่อเรากำหนดปี หกสิบเนี่ยเราได้บอกว่าพอสังคมมันแบบนี้
สำหรับพรรคเล็กที่ไม่ได้ซื้อเสียงที่จะหาตั้งหาเสียงโดยคะแนนสุจริตจริงๆ ต้องรวมกัน
เราก็คิดว่าจะรวมแบบไหนดี เราก็ไปศึกษาว่าน่าจะรวมแบบพรรคอัมโนของมาเลเซีย
บบหารห้าร้อยแต่ละพักก็คิดว่าฉันอาจจะหาได้นะ
ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นฉันก็ได้สอสอแล้วจึงไม่มีคนรวมกัน
แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป เปลี่ยนแล้ว ปีหกหกเปลี่ยนละ
เห็นไหมฮะขนาดพักกล้าเนี่ยก็ยังไปรวมกับพักชาติพันธุ์แล้ว
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพอมันชัดว่าหารร้อยแล้วเนี่ย
แม้ทั้งพักเปิดใหม่นะครับแม้ทั้งพักเปิดใหม่
เหมือนพักไทยสร้างไทยพักสร้างอนาคตไทยก็มีข่าวว่า
เขามีกลุ่มนักการเมืองที่เขาเป็นเขายังเหมือนมีข่าวว่าเขาจะต้องไปรวมกันเลยนะ
ก็ยังมีข่าวมาว่า อาจจะ อาจจะรวมสามสออย่างเงี้ย เขาดิวจบแล้วครับ ดิ วจบแล้วด้วย
ก็มันก็มีข่าวใช่ไหมฮะตอนนั้นพลังธรรมเราก็มีการกำหนดว่า
ผมจริงผมได้ติดต่อประมาณยี่สิบพักแล้วว่าพักใดสนใจ
แต่การตกลงมันตกลงไม่ได้ครับต้องรอกระทั่งว่าชัดเจนว่าหารร้อยแล้ว
จากนี้ไปเนี่ยอีกไม่นานแหละครับก็จะมีคำตอบว่ามีพักใดที่จะมา
รวมกับพักแรงธรรมในการสู้แต่รวมแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ยี่สิบพรรคนี่คือพรรค พรรคเล็ก พรรคเล็ก ทั้งในและนอกสภา พรรคเล็ก
ทั้งในและนอกสภา ที่ไม่มีสสในสภา ส่วนพรรคที่อยู่นอกสภา
แล้วพักที่ที่อยู่ในสภาก็พักพักเล็กเหมือนกัน
ก็พรรคเล็กเหมือนกัน ถ้าพรรคใหญ่เขาเขาไม่มารวมกับเรา เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้
ปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง